ขึ้น คือตอนนั้นผมก็บริสุทธิ์ใจผมก็เลยไป ครับ ครับ ครับอะก็ไปเราไม่ได้ทำอะไรนี่ ก็ไป ไปถึงสนชนะสงคราม เป็นยังไงต่อครับ
ฆ่าไหมอืมผมบอกผมไม่ได้ฆ่า ถ้าก็ก็คือยอมรับมาโทษหนักได้กลายเป็นเบา คือเขาก็จะเปลี่ยนคนอะ มาคุยกับผมเรื่อยๆ ครับ
แต่คือมีคนหนึ่งสอบสวนแบบทำร้ายร่างกายผม
ทำร้ายร่างกายเหรอครับ ยังไงฮะ

ว่าไปแทงเด็กสิบสี่เสียชีวิต ครับ
เห็นบอกตอนนั้นก็มีเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนของดิว
ที่ถูกชี้ตัวหาว่าเป็นผู้ต้องหาพร้อมกันใช่ไหมครับ

แยกสอบก็บอกว่าก็เหมือนใช้จิตวิทยาครับ
เฮ้ย ไอคนที่โดนจับกับมึงอะมันยอมรับเลยนะ

ผมบอกเป็นไปได้ไง ผมไม่ได้ทำ

เพราะผมก็ยืนยันเสียงแข็งแล้วว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ทำผมลูกผู้ชายพอ

ปัจจุบันเขาอายุยี่สิบหกนะฮะแต่วันนั้นเขาอายุสิบเจ็ด

ก็คือจนออกหมายจับผมถึงจะได้ติดต่อผู้ปกครอง
วันที่อยู่ในห้องพนักงานสอบสวนที่ว่าถูกตบหงตบหัวนี่คือ

ครับอยู่คนเดียวทั้งตบหัวผมติดโต๊ะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวสามสี่ครั้งแต่ถ้าผมต่อย

มึงเก๋าเหรอ มึงฆ่าคนอะ มึงมาต่อยกับกู คือน่าจะเป็นตำรวจ
เพราะว่า อันนี้ผมอะสติดีนะตอนนั้น

ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ทำผมจะยอมรับทำไม

คือตอนนั้นผมก็วัยรุ่นผมก็ห้าว
งั้นก็ถอดกุญแจมือไปต่อยกัน

ไม่ว่าชั้นไหนผมก็จะไปสารเอ่ยอะไรเอ่ย
ผมไม่ยอมรับเพราะผมไม่ได้ทำ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง